คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะมีผู้ชายคนนึง
บอกว่าโดนคนร้ายมาจี้ชิงเงินเงินเดือนนี้หมดเลย
ไม่มีเงินซื้อนมซื้อผ้าอ้อมให้ลูก
คนก็เห็นใจคนก็สงสาร
ตำรวจเรียกไปคุยคุยไปคุยมาตำรวจรู้สึกว่า

ท้ายที่สุดแล้วผู้ชายคนนี้โกหกค่ะ
โกหกว่าเงินแบบตกงานตัวเองตกงานไม่มีเงิน
กลัวเมียจะดุกลัวเมียจะด่าเลยกุเรื่องขึ้นมา

เอาลุกขึ้นนั่งเลยครับ พอแล้วพี่นะผมพอแล้วพอแล้วผมมีลูก ผมมีลูกสามขวบ
พี่ ผมโพสต์ที่อยากจะเดินลงโรงเรียน แล้วก็แม่เมียผมมันด่า คุณโพสต์ลงโรงเรียนผมไม่
มีข้อความบอกว่าตอนเย็นผมโดนจี้เอาเงินเดือนไปหมดเลย
แล้วคนร้ายยิงขู่ด้วยนะผมเนี่ยหูดับเลย
ก็ไม่มีเงินไปซื้อนมกับแพมเพิร์สให้ลูกวัน
ผู้ใจบุญช่วยหน่อยประมาณนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ตำรวจสพบ้านบึงรู้ข่าว

พาในเอไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็สอบปากคำ
คุณผู้ชมคะตำรวจคุยกับในเอ

เนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้เลยจุดตรงนี้เลย
ถูกปล้นถูกจี้ถูกเอาปืนยิงขู่นะฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยอะ สุดท้ายคือกุ เรื่องทั้งหมดเลยนะคะเออ มาครับ ครับ
ผม จะพา คือในเอบอกว่าก็ภรรยาถามหาเงินเดือนต้องไปซื้อนมให้ลูกต้องไปจ่ายค่าใช้จ่ายในครอบครัว
ก็เลยกุเรื่องว่าคนร้ายชิงเงินเดือนสองหมื่นกว่าบาทไป
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วตกงานค่ะแต่ไม่กล้าบอกทางครอบครัวว่าตกงาน
ล่าสุดวันนี้ภรรยากับลูกลูกเพิ่งสามขวบเองนะคะ
มาที่สพบ้านบึงที่ชนบุรีมาพบกับผู้กำกับการสพบ้านบึง
ภรรยาก็บอกว่าไม่รู้เรื่องเลยจริงนะว่าสามีมีปัญหาอะไร
ก็สามีไปอยู่กับครอบครัวแล้วก็แยกมาอยู่ห้องเช่าอะไรแบบนี้
สามีก็เหมือนกับแต่งตัวไปทำงานนะตอนเช้าแต่งตัวไปทำงานทุกวันเลยค่ะ

ใช่ไงพี่บุ๊คเมียก็ไม่ได้สงสัยว่าเอ๊ะตกลงทำงานหรือเปล่า
หรือยังไงก็เห็นเขาแต่งตัวไปทำงาน
พอเกิดเรื่องแบบนี้ภรรยาเองบอกก็งงไม่รู้จะยังไงดี

ถ้าสามีติดคุกเธออาจจะต้องกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ค่ะ ต่อไปนี้ทำยังไงต่อเนี่ยถ้าเขาต้องถูกดำเนินคดีเนาะเพราะว่าเขาแจ้งความเท็จนะครับ
ผู้กำกับการสพบ้านบึงบอกว่า
เบื้องต้นในเอที่กุเรื่องแบบนี้
มีความผิดตามกฎหมายแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ

แจ้งความเท็จนำเข้าข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

สุดท้ายตำรวจก็เห็นใจทางครอบครัวค่ะพี่บุ๊คคุณผู้ชมค่ะ
ผู้กำกับสพบ้านบึงพันธบรวจเอกชวีก็เลยบอกว่า

ให้ภรรยาของในเอเอาไว้เอาไปซื้อนมให้ลูก
เอาไปซื้อข้าวกินก็แล้วกัน